ตำรวจสภกระทุ่มแบนที่จังหวัดสมุทรสาครได้รับแจ้งนะคะว่ามีเหตุคนทะเลาะกัน
อยู่ริมถนนที่ปั๊มน้ำมันแถวแถวกระทุ่มแบนตำรวจก็ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยค่ะเจอรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งจอดอยู่ที่ริมทาง ค่ะ คันนี้ค่ะ
ตำรวจก็ไปมีเด็กอายุเจ็ดขวบนั่งอยู่คนเดียวในรถนะคะ
เด็กผู้ชายคนนี้นั่งอยู่คนเดียวในรถไม่มีใครเลย
คำถามคือเกิดอะไรขึ้นมีเด็กปั๊มที่เขาอยู่เห็นเหตุการณ์
เขาให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าเนี่ยมีคนมาทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่ขับรถคันนี้
แล้วเอาตัวผู้หญิงไปเลยเลยเหลือแค่เด็กนั่งอยู่ในรถ
คือมีคนมาทำร้ายแม่เด็กอะค่ะแล้วก็เอาตัวแม่เด็กไปเลยทิ้งให้เด็กอยู่ในรถคนเดียวเนี่ย

ก็ได้ข้อมูลมาว่าคนมาทำร้ายแม่เด็กเอาตัวแม่เด็กไปแล้วทิ้งรถเอาไว้เนี่ย
ก็เลยพาเด็กไปที่สภ.กระทุ่มแบน แจ้งรถยกให้ยกรถคันนี้ไปไว้ที่โรงพัก
แล้วก็วิทยุสกัดจับรถต้องสงสัย
หลังจากนั้นสักพักนะคะมีคนใกล้ชิดกับแม่เด็ก
โทรศัพท์เข้ามือถือของแม่เด็กคือมือถือของแม่เด็กอะทิ้งเอาไว้ในรถ ค่ะ
ก็ทีนี้เลยรู้ว่าเด็กปลอดภัยแล้วนะอยู่กับตำรวจนะ
ที่โรงพักกระทุ่มแบนเขาก็มารับตัวเด็กไป
ประเด็นคือมันเกิดอะไรขึ้นนะคะค่อยไล่ดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
คือทางสารวัตรสอบสวนสพกระทุ่มแบนบอกว่า
แม่ของเด็กคนนี้นะคะอายุยี่สิบสี่ค่ะเป็นคนกระทุ่มแบน
มีแฟนใหม่ที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนี่แหละ
แฟนใหม่คนนี้ล่ะค่ะเป็นคนทำร้ายแม่เด็ก
แล้วก็พาขึ้นรถหายไปเลยทิ้งเด็กเอาไว้ในรถ
คือแฟนใหม่ของแม่เด็กเนี่ยนะคะคือเขาอยู่คบหากันประมาณสามปีกว่า
มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนอายุสามขวบ
แต่ว่าเด็กผู้ชายวัยเจ็ดขวบเนี่ยเป็นลูกกับสามีเก่านะคะ
คือแม่เด็กเล่าเรื่องนี้ให้กับคนใกล้ชิดฟังว่า
คือทะเลาะกับแฟนใหม่บ่อยเคยถูกทำร้ายร่างกายบ่อย
ล่าสุดเนี่ยคือตอนเช้าถูกลากไปทำร้ายแล้วจับขังในห้องน้ำเลยนะ
แต่หนีออกมาได้ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพสามพรานจังหวัดนครปฐม
ตอนเช้าเกิดเรื่องนี้พอตกเย็นหลังเลิกงาน
ขับรถ พาลูกชายจะไปหาลูกสาวคนเล็กที่อยู่กับยาย
พอขับรถออกมาจากที่ทำงาน อ้าวมารู้ว่า แฟนใหม่ ขับรถตามมา
แม่เด็กก็เลยพยายามที่จะขับรถหนี
แล้วก็โทรศัพท์ไปเล่าให้เนี่ยคนใกล้ชิดฟังตลอดเลยว่า
แฟนใหม่ขับรถตามตลอดเลยนะกำลังหนีนะหนีมาทางกระทุ่มแบนนะ
คำพูดสุดท้ายที่แม่เด็กพูดในโทรศัพท์กับคนใกล้ชิดคนนี้นะคะ
ก็คือหนูถูกเขาเอารถขวางหน้า แล้วขาดการติดต่อไปเลย อืม
เนี่ยค่ะคนใกล้ชิดคนนี้เขาก็โทรศัพท์ เข้ามือถือของแม่เด็ก
กลายเป็นตำรวจรับสายก็เลยรู้ว่าแม่เด็กถูกแฟนใหม่ทำร้าย
เอาตัวไปทิ้งเด็กเด็กชายวัยเจ็ดขวบเอาไว้ในรถนะคะ
เขาก็เลยมารับเด็กไปเด็กก็ปลอดภัยแต่ตอนนี้แม่เด็กปลอดภัยหรือเปล่า
ตำรวจก็กำลังคุยกับคนนี้ค่ะคนใกล้ชิดกับแม่เด็กเนี่ยนะคะ
มีโทรศัพท์เข้ามาคุณผู้ชม ปลายสายที่โทรเข้ามาคือแม่เด็กเอง
โทรมาบอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อย ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม โทรศัพท์ที่ใช้โทรออกมาเนี่ยเป็นของลูกชายคือแม่
หยิบติดมือไปด้วยตอนที่ถูกแฟนใหม่ทำร้ายแล้วลากออกไปจากรถเนี่ยนะคะ
ก็เลยเนี่ยโทรโทรเข้าเบอร์มือถือของตัวเองเอามือถือลูกชายโทรเข้ามือถือตัวเอง
ขอความช่วยเหลือดีนะมือถืออยู่กับเจ้าหน้าที่แล้วเรียบร้อย
ตำรวจก็เลยรีบไปช่วยเหลือตามพิกัดที่แม่เด็กแจ้งนะคะ
ล่าสุดสามทุ่มเมื่อคืนได้รับแจ้งจากตำรวจสมุทรสงครามว่าช่วยแม่เด็กเอาไว้ได้อย่างปลอดภัยแล้ว
ก็ไปอยู่ในความดูแลของตำรวจสพเมืองสมุทรสงคราม
ให้ญาติไปรับกลับแล้วก็ต้องไปให้ปากคำกับตำรวจที่สภกระทุ่มแบนเพิ่มเติมค่ะ
เดียว เขาทำร้ายแม่บ่อยไหมครับ
ทีนี้ค่ะเด็กปั๊มที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ
นายวัชรพงศ์อายุยี่สิบเจ็ดปี
บอกว่าเมื่อวานตอนเกือบหกโมงเย็น
เขาก็กำลังเติมน้ำมันให้กับลูกค้า

เห็นรถจอดติดกันอยู่หลายคัน
ก็วิ่งออกไปดูคิดว่าเป็นอุบัติเหตุ
ปรากฏว่าเห็นผู้ชายคนนึง
ตัวสูงสูงผิวขาว
ขับรถเก๋งสีบรอนเงินมาจอดขวางหน้ารถ
ผู้ชายลงมาจากรถ
ชี้มือไปที่รถเก๋งสีขาวแล้วก็ตะโกนด่า
จากนั้นกลับเข้าไปที่รถ
แล้วเดินตรงไปที่รถของฝ่ายหญิง

ผู้หญิงล้มลงไปนอนกับพื้น
แต่ไม่แน่ใจว่าทำร้ายร่างกายกันหรือเปล่า
ฝ่ายชายเนี่ยลากผู้หญิงไปขึ้นรถของตัวเอง
แล้วก็ทิ้งรถของผู้หญิงเอาไว้แบบนั้นแหละ
เด็กปั๊มบอกว่าเนี่ยเพิ่งมารู้นะ
ว่าทิ้งเด็กผู้ชายวัยเจ็ดขวบเอาไว้ในรถคนเดียว
แล้วก็เขาเดินกลับไปอีกรอบนึงใส่เขากลับไปใส่แมส แล้วก็วนกลับมา เปิดประตูแล้วก็กระชากผู้หญิงลงไป ส่วนป้าของแม่เด็กเล่าแบบนี้นะคะ
ตัวเธอนี่แหละคือคนเลี้ยงหลานชายวัยเจ็ดขวบที่ถูกทิ้งอยู่ในรถอะ
หลังจากที่พ่อเลี้ยงนะคะก็คือแฟนใหม่ของแม่เด็ก
มาบุกพังประตูบ้านเมื่อคืนวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา
เธอบอกเธอกลัวมากอยู่อย่างหวาดภาวะเลย
ไม่คิดว่าสามีใหม่ของน้องสาวจะกล้าทำแบบนี้

บอกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยนะระวังตัวหนักเลยค่ะ

เพราะกลัวว่าจะถูกกระทำอะไรที่มันรุนแรง
แล้วก็กลัวว่า สามีใหม่ของน้องสาวเนี่ยจะมาก่อเหตุซ้ำอีก
มีปัญหาจากบ้านแล้วก็มามันมาอาศัยนอนที่นี่ไง อ๋อคือเฟิร์นมาอาศัยนอนที่นี่
ใช่ใช่แล้วเขาก็ตามมาอารวาสที่นี่
ส่วนนายสุรศักดิ์จำจ่ายพี่ชายของแม่เด็ก
ก็มีศักดิ์เป็นลุงของเด็กชายวัยเจ็ดขวบนี่แหละ
ก็ไปแจ้งความที่สพกระทุ่มแบนแล้ว

ที่ผู้ชายคนนี้ทำกับน้องสาวของเขาแบบนี้

คบกับน้องสาวแรกผู้ชายคนนี้ก็นิสัยดีอยู่หรอก
แต่ผ่านไปเนี่ยท่าแท้ก็เริ่มออก
เมาทีไรเนี่ยอันทภาณเข้าสิงเลยค่ะ
ชอบทำร้ายน้องสาวแถมเคยขู่จะฆ่าล้างโคตรอีกต่างหาก
เห็นน้องสาวผมเล่าให้ฟังคือจะล้างโคตรผมหมดเลย

คือผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
โดนข่มขู่มาตลอดนะเมื่อก่อนเนี้ย
มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาตั้งนานแล้วครับ

ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

ส่วนลูกชายวัยเจ็ดขวบที่ถูกทิ้งอยู่ในรถเนี่ย

ยอมรับเลยว่าตลอดเวลาที่คบกับสามีคนใหม่คนนี้

ไปแจ้งความขึ้นโรงพักมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยที่สภสามพรานนะคะ
แต่สุดท้ายครอบครัวของสามีใหม่ก็มาชดใช้เยียวยาให้
ซึ่งเธอบอกว่าจริงสามีใหม่เธอถ้าไม่ดื่มเหล้าก็เป็นคนปกตินะ

ไม่ได้เป็นอันทภาณโมโหร้ายหรืออะไรยังไง
เหตุการณ์นี้มันเริ่มจากหนึ่งสัปดาห์ก่อนค่ะ
สามีใหม่เนี่ยไปดื่มเหล้ากับเพื่อน

พอกลับมาถึงบ้านก็เลยทะเลาะกันแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าสามีไม่พอใจที่เธอเนี่ยไปตามถึงวงเล่า

ไปอยู่กับแม่แล้วก็ลูกสาวที่บ้านย่านเพชรเกษม

สามีมาตามค่ะคิดว่าน่าจะเข้าใจผิด
ว่าเธอไปอยู่กับป้าก็เลยไปตามที่บ้านป้าที่ว่าพังประตูเข้าไป
อารวาสโวยวายที่บ้านเอื้ออาทรนะคะ
เพราะว่าเธอเห็นรถเขาเห็นรถเธอจอดอยู่ที่ลานจอดรถบ้านป้าไง

กระทั่งช่วงเช้าไปตามเธอถึงที่ทำงานค่ะ
แล้วก็ลากเธอออกจากที่ทำงานขึ้นรถพาไปที่บ้านเขา
พอถึงบ้านเนี่ยนะเอาสายไฟมัดมือมัดเท้า
เอาผ้าปิดปากแล้วก็ขังเธอไว้ในห้องน้ำอะค่ะ
อาศัยช่วงจังหวะที่สามีเผลอนะคะ
ใช้โทรศัพท์โทรหาเพื่อนที่ทำงานแล้วก็แจ้งตำรวจ
พอตำรวจไปถึงเนี่ยเธอก็เลยออกมาได้
แล้วเธอค่อยกลับมาทำงานต่อช่วงเย็น
โอ้โหนี่คือเหตุการณ์ช่วงเช้านะ

ใช่พอช่วงเย็นนะคุณผู้ชมพอใกล้เวลาเลิกงานเนี่ยค่ะ
ก็ตัวแฟนใหม่คนนี้ก็ขับรถมารอที่ซอยข้างที่ทำงาน
พอถึงเวลาเลิกงานปุ๊บเธอกับลูกชายคนโตวัยเจ็ดขวบ

ตัวแฟนใหม่คนนี้ขับรถตามนะคะ
พอไปถึงที่เกิดเหตุก็ไปจอดข้างกลางถนนเลยนะ
แบบนั้นเลยแล้วลงมาเปิดประตูกระชากเธอลงจากรถและทำร้ายร่างกาย
ต่อยทั้งกระทืบลากเธอขึ้นรถเข้าไปเลย
ทิ้งลูกชายเจ็ดขวบเอาไว้ในรถอย่างนั้นนะคะ
ระหว่างทางค่ะเธอบอกว่าตัวแฟนใหม่เธอคนนี้เนี่ยนะ
พูดกับเธอว่าถ้าจะตายก็ตายพร้อมกัน

พอไปถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็ฝ่ายชายก็จอดพักรถ

หนีไปขอความช่วยเหลือจากพนักงานร้านสะดวกซื้อให้ติดต่อตำรวจให้มาช่วย

เนี่ยค่ะ ข่มขู่ แต่หนูมึนอยู่ด้วยพี่หนูก็เลยจำไม่ได้แต่ว่าเขาก็พูดเบอร์ของเขาว่าเราจะตายอย่างเงี้ยถ้าตายก็ต้องตายอะไร ยังไงบ้าง ตายด้วยกัน
ประมาณเนี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นหนูเบื่อ อืม
ก็เบลอๆอะ ยืนยันว่าจะไม่มีการกลับไปคบกันแล้ว ใช่ค่ะ ตอนนี้ยังยังอยู่ในอาการหวาดระแวงไหมครับว่ากลัว ก็กลัวก็ยังนอนก็ยังแบบ สะดุ้ง
ทีมข่าวก็พยายามติดต่อไปที่ทางครอบครัวของฝ่าย
ครอบครัวบอกว่าไม่สะดวกจะให้ข้อมูลอะไร
มอบตัวกับตำรวจเขาบอกแบบนี้นะคะแต่สุดท้ายยังไม่ได้มอบตัว